ที่ผมอยากจะหยิบยกขึ้นมาเล่าข่าวให้ฟัง
เพราะว่าคนในโลกโซเชียลก็ถามว่าตระกะไหน
ถ้าห้างดังจะยกเลิกป้ายวันหมดอายุของผักผลไม้
โดยอ้างว่าที่เรายกเลิกป้าย
เพราะว่าเป็นการรักโลก
จะได้ไม่ต้องใช้อะไรที่เป็นกระดาษช่วยดูแลสิ่งแวดล้อม
แต่ผู้บริโภคก็ถามถ้าจะไปซื้อผัก
จะรู้ได้ไงว่าผักมันจะเน่าหรือยัง

หลังจากที่โลกโซเชียลมีการโพสต์วิพากษ์วิจารณ์มากมาย
บรรจุพันธุ์ผักและผลไม้กว่า สองร้อยห้าสิบ รายการ
หลายคนกลัวว่าจะไม่เป็นธรรมกับผู้บริโภค
ทำให้ผู้บริโภคไม่ได้รับข้อมูลข่าวสารที่แท้จริง
ว่าผักผลไม้ของคุณมันจะหมดอายุหรือยัง
หรืออาจจะไม่ได้รับความเป็นธรรมตรงที่ว่าผักผลไม้ใกล้หมดอายุ
แต่ถูกนำมาวางขาย
หลายคนบอกว่าอ้าวแล้วจะรู้ได้ไงว่ากินได้ไหม
ประกาศที่จะขาดความรับผิดชอบหรือเปล่า
อ้างอย่างนี้จะทำยังไงกันดี
ก็มีเหตุผลมากมายในโลกโซเชียลเลยนะครับ

รองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาหรือออยออกมายืนยัน
หมายความว่าไม่มีป้ายบอกวันหมดอายุเนี่ยนะ

ถ้าเป็นอาหารที่ต้องขออนุญาตกับทางออย.
จะยกเลิกไม่ได้แต่ทีนี้ท่านเลขาธิการออยบอกว่า
สามารถทำได้โดยไม่ผิดกฎหมาย

เรื่องการแสดงฉลากอาหารวันหมดอายุ
จะต้องเป็นอาหารที่บรรจุอยู่ในถุงหรือพลาสติก
ลูกค้าไม่สามารถรูปคลำหรือสัมผัสได้โดยตรง
แต่สำหรับอาหารที่อยู่บนภาชนะ
ไม่มีถุงหรือพลาสติกปกคลุม
ได้รับการยกเว้นไม่ต้องแสดงฉลากวันหมดอายุ
คือจับได้บีบดูมันนิ่มหรือยัง

เหมือนพวกอาหารสดผักสด
ผลไม้ที่ไม่มีบรรจุพันธุ์ที่ไม่ได้ห่อแพ็คอะไร
เราดูจากภายนอกได้อย่างนี้นะคะ

ไม่ต้องติดป้ายไว้แล้วว่าจะหมดอายุเมื่อไหร่

มีพลาสติกห่อหุ้มจัดกระเช้าอะไรอย่างนี้
ต้องบอกอะไรแบบนี้นะออยเขาตีความไว้แบบนี้

เงาะลูกนึงคุณจะให้ติดป้ายไว้ตรงไหน
อย่างนี้ต้องติดป้ายประมาณนี้นะค่ะ

นางสาวสลินลาศรีหพันธ์
พิมพ์วันหมดอายุบนบรรจุภัณฑ์ผักและผลไม้ตีความให้ดีนะคุณบนบรรจุภัณฑ์ผักและผลไม้นะครับ เพื่อช่วยผู้บริโภคลดการทิ้งอาหารสด ค่ะ

เพราะจากการวิจัยพบว่าผู้บริโภคร้อยละแปด
มักทิ้งอาหารที่ยังรับประทานได้
เพียงเพราะดูป้ายวันหมดอายุ
ที่ระบุบนฉลากและบรรจุภัณฑ์
ธุรกิจการค้าปลีกของกลุ่มภายในพศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสามด้วย

สำหรับสินค้าประเภทของสดเช่นผักผลไม้
ผู้บริโภคมักจะใช้วิจารณญาณในการตัดสินว่า
สินค้ายังสามารถรับประทานได้หรือไม่
จากการพิจารณารูปลักษณ์ภายนอกมันช้ำมันอะไรหรือเปล่า
การมองเห็นด้วยสายตาหรือไม่ก็จับแล้วก็ดมกลิ่น
เพราะฉะนั้นวันหมดอายุบนสินค้าเหล่านี้
ไม่มีความจำเป็นและอาจทำให้ผู้บริโภคทั้งสินค้า
ผู้บริโภคทิ้งสินค้าทั้งที่ยังสามารถรับประทานได้

ส่วนความคิดความเห็นของผู้บริโภคบางส่วนที่มีความกังวลนะครับ
บริษัทให้ความสำคัญสูงสุดต่อความปลอดภัยของอาหารที่จำหน่ายทุกชนิด
และปฏิบัติตามกฎหมายว่าด้วยการควบคุมอาหารอย่างเคร่งครัดอยู่แล้ว
คือที่เอามาวางก็จะเป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพอยู่แล้ว

อกจากนั้นยังมีระบบภายในที่เข้มงวดในการตรวจสอบคุณภาพอาหารสด
โดยพนักงานจะมีข้อมูลวันที่ผลิตและวางจำหน่ายอาหารสด
ทำให้ทราบได้ว่าควรวางจำหน่ายกี่วัน
เพื่อรักษาคุณภาพอาหารให้สดใหม่เสมอ
ดังนั้นในเชลฟยังถือว่ายังสดใหม่ทานได้นะครับ
เขาก็ชี้แจงเหตุผลกันมาแบบนี้นะครับ